เยาวชนหญิงอายุสิบเจ็ดปีที่ไปก่อเหตุ
ชิงทองในร้านทองห้างดัง

เอาหลักทรัพย์ไปยื่นขอประกันตัวน้องค่ะ

ถ่ายแล้ว ถ่ายยัง ถ่ายแล้วครับ
ใช้มีดปลายแหลมบุกจี้ชิงทองนะคะ ที่ห้างทองเยาวราชกรุงเทพในห้างบิ๊กซีสาขารัตนาธิเบศร์ค่ะ
ก็ถูกพลเมืองดีกับตำรวจจับได้ตอนที่วิ่งหนีออกจากห้างนี่แหละนะคะ
ล่าสุดพันตำรวจเอกเมษนนนาขวัญผู้กำกับการสพรัฐนาธิเบศบอกว่า
ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางอนุญาตนะคะให้ประกันตัวเยาวชนหญิงวัย สิบเจ็ด ปี
โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนของเด็กย่านดอนเมืองเป็นคนขอประกันตัวและรับรอง
มีการวางเงินยื่นประกันจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
ซึ่งคาดว่าหลังจากศาลได้ให้ประกันแล้วทางโรงเรียนก็จะขอพาเด็กกลับบ้านทันที
แล้วไม่ขอให้ข้อมูลใดกับสื่อนะคะ
ภูมิกับบอกด้วยค่ะบอกว่าจากการสอบปากคำเพิ่มเติม
เด็กรับสารภาพว่าสาเหตุที่ตัดสินใจลงมือบุกชิงทรัพย์ร้านทอง
เป็นเพราะว่า ต้องการ เงิน ไป ฝากเข้าบัญชี ธนาคารที่ถามเขาเนี่ย เขาบอกว่า เป็น เป็นเรื่องของแชร์
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะก็คือว่าเขาเอาเงินห้าหมื่นบาท
ซึ่งเป็นเงินมาจากประกันของพ่อที่เสียชีวิตเนี่ย
เขาเอามาลงทุนเล่นแชร์ออนไลน์
เท้าแชร์บอกว่าจะปันผลกำไรและต้นทุนคืนให้
ก็หลงเชื่อลงทุนสุดท้ายถูกโกงศูนย์ทั้งต้นทั้งดอก
ทีนี้แม่ของเขาทำงานอยู่ที่อายุทยา
แล้วตกงานช่วงโควิดก็ถามหาเงินประกันของพ่อ
เด็กก็เครียดเพราะไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาเข้าบัญชี
เอาไปแสดงให้แม่ดูก็เนี่ยค่ะคิดน้อยไปหน่อยนะคะ
ตัดสินใจก่อเหตุชิงทองอย่างที่เป็นข่าวนี่แหละค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องของแชร์เนี่ยนะคะหรือว่าการลงทุนออนไลน์
ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กก่อเหตุเนี่ย
ทางตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
สอทเข้ามาขยายผลเรื่องนี้แล้วนะคะ
ก็จะติดตามคดีแล้วก็นำเงินกลับคืนมา
เรื่องต้นตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบโทรศัพท์
ซึ่งเด็กยอมรับว่าที่ตัดสินใจลงทุน
เพราะว่าหลงเชื่อโฆษณาในอินสตราแกรมว่าจะได้เงินปันผล
ก็เลยเอาไปร่วมลงทุนกับบ้านแชร์
แต่ว่าถูกโกงเงินไปจนหมดค่ะ
วันพรุ่งนี้ตำรวจจะเรียกยายนะคะในฐานะผู้ปกครอง
เข้าสอบปากคำเพิ่มเติมตอนเช้า

เข้ามาสอบปากคำเด็กเพิ่มเติมต่อไปค่ะ ครับ

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้ต้องหา

ก็จากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะฮะ
ก็ แม่ของผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ

คืออย่างนี้ฮะแม่เนี่ยเพิ่งจะรักษาโควิด
หายไปได้สองสัปดาห์ปัญหาก็มารุมร้าวเลย
นะครับบอกว่าลูกสาวเป็นเด็กดีนะ
เรียนเก่งนะไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน
ส่วนลูกสาวเนี่ยไปอยู่กับน้ากับยายที่ดอนเมืองสองปีแล้วนะครับ
ขณะที่น้องคนสนิทเล่าแบบนี้คุณผู้ชมลองฟังดูนะฮะ
บอกเจอกับผู้ต้องหาคือน้องคนนี้ช่วงสักเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ก็ปกติดีนะฮะแต่เธอเป็นคนพูดน้อยแต่รักเพื่อนพี่น้องในกลุ่ม
ไม่เคยก่อเหตุแบบนี้มาก่อนเลย
ส่วนเธอเนี่ยก็เคยเห็นผู้ต้องหาเนี่ยโชว์ยอดเงินที่เข้าบัญชีครับ
เข้าทีละหมื่นเข้าทีละสองหมื่นแล้วถามว่าเอามาจากไหนอะ
เธอก็บอกว่าเล่นเกมออนไลน์
พอมารู้ข่าวเท่านั้นแหละว่าก่อเหตุชิงทองเสียใจมากครับ
แล้วก็สงสารพี่ที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ฮะ

ตอนเห็นตังค์เข้าบัญชีเขาเยอะ

พอรู้ข่าวเป็นยังไงบ้าง
ใจหายค่ะ เพราะว่า

ไม่เคยเห็นพี่เขาเป็นอย่างนี้เลย
ก็สงสารพี่เขาค่ะ
ฝากค่ะเพราะว่าถ้าให้ให้

ทรีปาตีนะครับท่านถอดบทในเรื่องนี้กรณีนี้เลย
ท่านบอกว่า มันเป็นบริบทของชีวิตเด็กที่เจอปัญหาทั้งเงินขาดมือ
แล้วก็โดนหลอกจากการเล่นพนันออนไลน์แล้วก็แชร์ต่างเนี่ยนะฮะ
เจอกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เข้าไปอีกเนี่ยครับ
มันเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการกระทำทั้งนั้น
ดังนั้นสิ่งที่ต้องแก้ไขในระยะสั้นก่อนเลยนะ
กระทรวงพัฒนาสังคมต้องทำโครงการที่ครอบครัว
ไม่มีทางออกเนี่ยได้พักใจพักกายนะครับอย่างเช่นโครงการปันสุข
คือจะจัดให้มีหน่วยงานรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีการแก้ไขปัญหาซะก่อน
ส่วนระยะยาวนะครับควรส่งเสริมสถานศึกษา
ให้พัฒนาสิ่งที่มุ่งดำรงชีพ
มากกว่าจะวัดกันด้วยวิชามากกว่าจะวัดกันด้วยเกรดครับ
ประจวบเหมาะกับหลายเรื่องแหละ ก็คือว่าหมอไม่รู้ว่าสถานะทางบ้านเองก็อาจจะยากจนนะ ถ้าฟังดูอย่างนี้ก็น่าจะ ยากจนอยู่ในสภาวะยากลำบาก แม่ก็ป่วย พ่อก็เสียชีวิต คนที่จะหาตังค์ไม่มีในขณะที่เด็กเองเนี่ยไม่มีทักษะในการที่จะหาเลี้ยงชีพ เช่นการไปหาราครับ ยได้ผ่านระบบออนไลน์ แต่ดันกลายเป็นการหารายได้ที่มันอาจจะไม่ถูกด้วยซ้ำไป
เหมือนวิทยาลัยการอาชีพเลยอะเอาเงี้ย
เด็กคนนี้นะ ถ้าสมมติพ่อแม่พ่อเสียชีวิตแม่คนนี้
กำลังติดโควิดไม่สามารถออกมาทำมาหากินได้เงินไม่มี
ฝึก skill ของเขาแล้วสามารถที่จะไป ทำอาชีพในระยะสั้น
ถ้ามันออกมาในรูปแบบนี้ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะจนตรอกขนาดนี้นะ
เรื่องนี้น่าสนใจนะคะทักษะในการหาเลี้ยงชีพในการดำรงชีวิตนะคะ